ตอนนี้เราก็เฝ้ารอแล้วค่ะว่าช่วงเจ็ดโมงที่จะมีการซักซ้อมแบบนี้บรรยากาศเป็นยังไง

สักครู่นะครับเพราะว่าเรื่องของสัญญาณก็ถือว่าเป็นอุปสรรคหนึ่ง
ฝ่ายได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะร่วมซักซ้อมแผน
เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุที่ติดอยู่ภายในถ้ำทั้งสิบสามชีวิตนะคะ
หลังเมื่อวานนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกมาแถลงข่าวค่ะ
ว่าจะมีการซักซ้อมแผนช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็พร้อมขอให้ประชาชนรวมไปถึงสื่อมวลชน
อย่าตื่นตนกกับการซ้อมในครั้งนี้นะคะ
และคาดว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้จะมีการเริ่มซักซ้อมเกิดขึ้นแล้วค่ะ
บรรยากาศด้านหลังของดิฉันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จุดแรกตรงนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญเนื่องจากว่าตรงนี้นะคะเป็นบริเวณด้านหน้าปากทางเข้าถ้ำนะคะ
ทางฝั่งซ้ายจะสังเกตเห็นเลยค่ะว่าเป็นเต็นท์ของหน่วยประจำการต่าง
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยซิลนะคะ ที่กำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่
แต่ในขณะเดียวกันนะคะก็ตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เนี่ย
กำลังเคลียร์เรื่องของการจราจรอยู่นะคะ โดยเรื่องของการจัดระเบียบพื้นที่นั้นก็มีวันนี้นะคะ
ก็มีกำลังของตำรวจนะคะไม่ว่าจะเป็นสพแม่จันทร์สพแม่สายสพเชียงแสน
รวมไปถึงสภแม่ฟ้าหลวง แล้วก็สภเวียงเชียงรุ้งสภดอยหลวงนะคะ
และสพเกาะช้างซึ่งรวมกันแล้วก็
กว่าแปดสพนะคะประมาณเก้าสพเนี่ยนะคะรวมกันแล้วก็ประมาณหลายร้อยนายเลยทีเดียวนะคะ

นอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยดูแลในเรื่องของการจราจรแล้วนะคะ
ก็ยังมีกำลังของทหารค่ะ
ซึ่งมาจากพื้นที่ของกองกำลังผาเมือง
ที่จะมารวมตัวกัน ในกำลังนะคะ
ในวันนี้ก็มีประมาณกว่าแปดร้อยนายเลยทีเดียวค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะหน่วยซิลวันนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะ
ในเรื่องของอุปกรณ์นะคะแล้วก็เรื่องของกำลังพล
ตอนนี้นะคะจากที่สอบถามจากหน่วยซิลนะคะ
ก็ได้มีการเตรียมกำลังพลรวมประมาณห้าสิบนายนะคะ
เพื่อรอสแตนบายและเดินทางเข้าไป
สมทบกับชุดที่กำลังดำน้ำคลำทางอยู่ภายในถ้ำค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะนอกจากนี้บริเวณอีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญ
ก็คือด้านหน้าวรรณอุทยาน ถ้ำหลวงขุนน้ำนานอนจังหวัดเชียงรายนะคะ
ซึ่งอยู่ซึ่งเป็นที่ตั้งของปั๊มน้ำนะคะ
รวมไปถึงจุดที่มีการเจาะผนังถ้ำ
เพื่อที่จะระบายน้ำออกมา
เมื่อสักเมื่อเช้านะคะทีมข่าวก็ได้มีการสำรวจค่ะ
แล้วก็เข้าไปสอบถามทางเจ้าหน้าที่นะคะ

ระดับน้ำด้านในบริเวณโถงหนึ่ง
ก็มีปริมาณที่ลดลงแล้วนะคะ

สามารถผลักดันน้ำออกมา
หรือว่าระบายน้ำออกมาได้ สามพัน ลิตรต่อวินาทีค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังบอกอีกว่า
นอกจากบริเวณโถงหนึ่งแล้วที่เห็นได้ชัดเจนว่า
ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ
จุดที่เจอรองเท้าของเด็กนะคะ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่ตอนนี้
ระดับน้ำลดลงเช่นกันจากเดิมนะคะ
ระดับน้ำสูงประมาณ ศีรษะนะคะ
แต่ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่ ประมาณเอวนะคะ
ก็ถือว่าลดลง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเช่นกัน
และตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่า
เครื่องสูบน้ำกำลังผันน้ำจากบริเวณพัทยาบีชนะคะ
ไหลผ่านมาตรงที่จุดที่เจอรองเท้าของเด็กนะคะ
ผันน้ำออกมาผ่านมาทางบริเวณโถงหนึ่งค่ะ
เพื่อที่จะไหลปล่อยให้ไหลไปตามธรรมชาตินะคะ
และที่สำคัญค่ะสังเกตได้เลยว่าน้ำที่ถูกผลักดันออกมา

มี มีลักษณะที่ใสค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกนะคะว่าลักษณะน้ำดังกล่าวนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนื่องจากว่าเป็นลักษณะของน้ำที่ไม่มีน้ำสะสมมากนะคะ
ทำให้น้ำเนี่ยสามารถไหลผ่านได้อย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าขณะเดียวกันเมื่อคืนที่ผ่านมาจากที่ทีมข่าวสำรวจเนี่ยนะคะ

นั่นก็หมายความว่ามีน้ำสะสมมากค่ะ
ทำให้ เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยค่ะที่มีที่มีสีส้มนั้น
เนื่องจากว่าน้ำมาจากหลายทางนะคะ
ทำให้มีการสะสมแล้วก็แรงดันน้ำเนี่ยก็มีความแรงขึ้น
แต่ว่าช่วงเช้านี้ลักษณะของน้ำดูใสขึ้น

แล้วก็คาดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกลงมาหลังจากนี้
ก็จะสามารถระบายน้ำออกมาได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
นอกจากนี้นะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ทีมข่าวก็ยังได้ พบนะคะว่ามีประชาชน
ที่มีความเชื่อนะคะในเรื่องของพิธีบวงสวง
ได้เดินทางมาจัดโต๊ะหมู่บูชานะคะ
แล้วก็ทำการบวงสวง เจ้าแม่นางนอนนะคะ
โดยเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

นะคะเชื่อในเรื่องของพิธีบวงสวงของพราม
และอยากให้เด็กปลอดภัยนะคะก็เลยเดินทางมาจัดพิธี
ในวันนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีการสวดมนต์นะคะ
อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะ อวยพรให้น้องน้องขอพรให้น้องน้องเนี่ยนะคะ
มีความปลอดภัยแล้วก็สามารถช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง
และณเวลานี้เขาก็ยังไม่หยุดสวดนะคะ แล้วก็เขาก็ได้เปิดเผยกับเราด้วยค่ะว่าจะสวดไปจนกว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถช่วยเหลือเด็กๆออกมาได้อย่างสำเร็จนั่นเองนะคะ
นอกจากมีพิธีของพราหมณ์แล้วนะคะก็จะมีพิธีของแม่ชีนะคะเมื่อคืนเราก็ไปสำรวจแล้วด้านบนของถ้ำเนี่ยนะคะก็คือมีแม่ชีจากจังหวัดเชียงรายนะคะได้เดินทางมาห้าท่านด้วยกันได้มีการสวดมนต์นะคะเพื่อขอพร ให้เจ้าแม่นางนอนเนี่ยนะคะเปิดทางแล้วก็
ดลบันดาลให้เด็กๆออกมาอย่างปลอดภัยนะคะรวมไปถึงดลบันดาลให้ เจ้าหน้าที่นะคะสามารถปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ปฏิบัติงานได้อย่าง สำเร็จนะคะในการช่วยเหลือ สิบสามชีวิตออกมาได้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นณบริเวณนี้นะคะล่าสุดตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีการแถลงข่าวมาว่าจะเริ่มซักซ้อมแผนเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเวลาประมาณเจ็ดโมงนะคะแต่คาดว่าหลังจากนี้อีกไม่กี่นาทีนะคะแผนการซ้อมก็น่าจะเริ่มขึ้นค่ะเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศโดยรอบเจ้าหน้าที่ก็เริ่มมีความพร้อม หลายส่วนแล้วนะคะซึ่งหากมีความเคลื่อนไหวในการ
เข้าไปซักซ้อมหรือว่าเริ่มซ้อมแผนเผชิญเหตุอีกครั้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะรายงานกลับไปยังสถานีค่ะรวิการแก้ววิจิตรรายงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะ